ไปดูเรื่องของผู้หญิงคนนี้หน่อยค่ะ
ซื้อบริการชายหนุ่มนะคะ
ก็จริงก็ซื้อมาเป็นประจำนะคะ
แต่ว่าลายล่าสุดเนี่ย

แล้วสุดท้ายเนี่ยเรื่องนี้จบด้วย

ลักขโมยแหวนทองของเธอนะคะ

เงินสดของเธอแล้วก็ฆ่าหมาของเธอตาย
สุดท้ายยังส่งภาพมาข่มขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายด้วยค่ะ

มีลูกสามคนทำธุรกิจทัวร์
แล้วก็บวงสวงปู่ศรีสุโธคำชโนธ

ก็ย้ายจากบุรีรำมาอยู่ที่บ้านดุงอุดรธานี
แต่นะคะเธอด้วยความที่เป็นโสด
เธอก็บอกว่าซื้อบริการหนุ่มรุ่นน้องอยู่เป็นประจำ
ก็ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาเพราะว่าเธอเนี่ยเลี้ยงดูดีนะคะ
บางคนถึงขั้นซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เลยก็มี

เธอบอกว่าเธอได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าในเลขอายุ ยี่สิบหก ปีทางแอปพลิเคชันหาคู่

แรกไม่มีปัญหาจนสุดท้ายเนี่ยสนิทสนมกันมากขึ้นก็พามาที่บ้าน
จนผู้ชายคนนี้ในเลขเนี่ยรู้จักในบ้านทุกซอกทุกมุม
หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏของเริ่มหายนะคะแหวนทองหนึ่งบาทหายไป
ต่อมาเงินสดค่อยทยอยหาย
ก็เธอบอกว่าคิดว่ามั่นใจว่าเป็นนายเลข
เพราะว่ารู้มาว่าเขาติดยาเสพติดด้วย
และในเลขเองก็เคยขอเงินค่าไถ่โทรศัพท์คืน สามพัน บาท
หนักเข้าถึงขั้นทำร้ายสุนัขของเธอจนตาย
แล้วก็ยังส่งคลิปถือมีดมาข่มขู่เธอด้วยค่ะ ฮัลโหลที่รักพร้อมหรือยังมื้อนี้ หามึงลี่ดีไป แก้ให้ความสบายใจผัวส่ำนี้ให้บ่ได้แม่นบ่ เลือกที่จะเอามันแม่น
กันเนาะ รักนะ ฮัลโหลที่รัก อะเนี่ยอันนี้ก็เป็นคลิปที่เธอเก็บเอาไว้นะคะ

คุณบุ๋มเนี่ยบอกว่าล่าสุดมือถืออีกเครื่องหนึ่งก็ถูกขโมยไป
อยากได้คืนมากเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ มี ข้อมูลทุก อย่าง แกให้ความ สบาย เบิด
การเงินการทำงานนะคะ
แล้วเรื่องนี้จะแจ้งความเอาเรื่องให้ถึงที่สุดด้วยค่ะ
เขาก็จะมาหาเราเนี่ยค่ะเกือบหนึ่งปีค่ะ ใช่ค่ะเราก็ไม่กล้าถอยออกเพราะว่าเรากลัวโดนฆ่าค่ะเรากลัวโดนเก็บหรือว่าเรากลัวอันตรายกับลูกเราทองหายหนึ่งบาทจำไม่ได้ เอ่อ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเขาหรือเปล่าแต่ว่าทุกคนก็คิดอย่างนั้น หนึ่งปี
เราไว้วางใจเข้ามาในบ้านได้ทำความสะอาดบ้านได้ก็จะมีเงินหายบ้าง
แล้วก็จะมีการเอาโทรศัพท์ไปเอาไปแล้วก็ถ้าอยากได้คืนก็คือต้องเอาเงินไปไทย

สามพันค่ะสามพันแล้วก็จะมีอ่าขอจบความสัมพันธ์นะคะ
ขอจบความสัมพันธ์ขอสามพันนะคะแล้วก็ให้ไปสาม
เพราะว่าเราก็กลัวโดนโดนฆ่าโดนตีโดน
ไอ้หนุ่มที่มาติดกับลูกเนี่ยนะ

ก็มีเยอะค่ะแต่ว่าก็จะเลือกคัดคนเข้าบ้านอยู่

สำหรับหลายคนว่าอย่าไว้วางใจใครง่ายจนเกินไป
เรื่องนี้เธอก็บอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วย